คุณผู้ชมครับในขณะอีกหนึ่งประเด็นครับ
เรื่องเกี่ยวกับการศึกษานี่ก็เป็นเรื่องทางสังคมนะฮะ
กรณีของน้องหยกน้อง ผู้หญิงอายุ สิบห้า ปีที่เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้ว อา
ก็มีข่าวว่าปีนรั้วโรงเรียน

ใช่ครับก็ร้อนแรงมาจนถึงสุดสัปดาห์เนี่ยครับ
วันนี้พรรคก้าวไกลจัดเวิร์กช็อปนโยบายด้านการศึกษา
มีตัวแทนครูจากโรงเรียนต่างแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
มีนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนายณัฐวุฒิบัวประทุมนายปรมีวัยจงเจริญ
หรือว่าครูจวงครูสอนวิชาสังคมชื่อดัง
และว่าที่สอสอบัญชีรายชื่อรวมไปถึงนางสาวรัชนกศรีนอก
หรือว่าคุณไอซ์ว่าที่สสกมและครูจุ้ยกุณธิดารุ่งเรืองเกียรติครับ
แกนนำคณะก้าวหน้าร่วมวงพูดคุย
ก็มีข้อสรุปออกมาสองแนวทาง
หลังจากที่ มีหลายฝ่าย ก็ออก มาแสดง ความเห็น กับเรื่องของ น้องหยก และมีบางคนตำหนิพาดพิงมาถึงพรรคก้าวไกลว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้เยาวชนคลั่ง ก็มี อยู่มากแล้ว ก็ทั้งหมดทั้งมวลมาจากการซื้อขายตำแหน่งระบบตั๋ว
รีภาพเกินขอบเขต ในวงพูดคุยวันนี้ครับข้อสรุปสองแนวทางอย่างที่เห็นหน้าจอครับข้อแรกเด็กและเยาวชนทุกคนควรได้เข้ารับการศึกษาไม่ว่าสถานะผู้ปกครองเป็นอย่างไร
เด็กและเยาวชนทุกคนต้องปฏิบัติตามกติกาโรงเรียน
ที่ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมพูดคุยและออกแบบร่วมกัน
เพื่อได้ข้อสรุปที่เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย
มีเป้าหมายสูงสุดคือไม่ทำให้ใครหลุดออกจากระบบการศึกษา
และให้โรงเรียนต้องเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยและโอบรับทุกคน
ด้านคุณอี้แทนคุณจิตอิสระครับประธานคณะกรรมการส่งเสริมสิท
ธิมนุษยชนพรรคประชาธิปัตย์บอกว่า สาเหตุมาจากนโยบายพรรคก้าว
ไกลที่พยายามปลุกปั่นให้ยกเลิกชุดนักเรียนเลิกวัฒนธรรมการ
เคารพครูบาอาจารย์เลิกเคารพกฎกติกาที่ตัวเองไม่ชอบจน
เยาวชนบริสุทธิ์กลายเป็นเหยื่อของความเชื่ออย่างก้าวร้าวสุด
โต่ง และเมื่อหยกพยายามทำตามสิ่งที่พรรคก้าวไกลได้ปลุกปั่นไว้
โดยมีว่าที่สสพรรคก้าวไกลออกมาเคลื่อนไหวสนับสนุน ทั้งการ
ถือป้ายที่หน้าโรงเรียนดังกล่าวรวมทั้งการแสดงความคิดเห็น
สนับสนุนอย่างเต็มที่ แต่พอสังคมสนับสนุนโรงเรียนให้ปฏิบัติ
ตามกระแสตีกลับ สิ่งที่พรรคก้าวไกลทำก็คือออกแถลงการว่าพรรค
ตนไม่เกี่ยวข้องใดๆ อันนี้ก็เป็นในมุมมองของคุณอี้แทน
คุณนะครับ อีกหนึ่งคนครับ คุณอมคุณอมรัตน์โชคประมิตรกุลครับ ก็มีการ ค่ะ
เคยไปหลบที่ไหนทำเต็มกำลังเท่าที่หัวใจและเท่าที่มี
เครื่องมือเครื่องไม้อยู่ในมือทำอย่างระมัดระวังแบบหวังผล
สำเร็จ เพราะตระหนักดีว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก มีหน่วยงาน
เกี่ยวข้องกับสวัสดิภาพเด็กมากมาย
หลังได้ปล่อยตัวจากบ้านปรานีจนถึงวันนี้

จึงใช้กลไกรัฐสภาไม่ได้
กสมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เหมือนจะดูดาย
ทั้งเซฟหยกแล้วก็เซฟเตรียมพัฒน์

เรื่องกรณีที่เกี่ยวข้องกับน้องหยกนะฮะ